เอาล่ะข่าวนี้อยากจะชวนคุยใคร เคยเจอบ้าง ค่ะ
แก๊งแม่สื่อ จริงเหรอ? อืม
จะเป็นแม่สื่อจริงเหรอนะครับ
หลอกลูกสาวเขาให้ไปแต่งงานกับคนจีน

เธอไปแต่งงานกับคนจีนไหมเดี๋ยวจัดแต่งงานให้สินสอดแสนหนึ่ง
แต่เธอต้องอยู่ไปอยู่กับเขานะเดี๋ยวก็ได้กลับมา
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์มันเป็นลักษณะนี้
ผู้หญิงอายุสามสิบเอ็ดปีคุณผู้ชมครับออกมาเล่าว่า
เหตุการณ์ที่ตกเป็นเหยื่อถูกหลอกให้แต่งงานกับชายชาวจีน
แล้วต้องไปตกระกรรมลำบาก
ถูกทำร้ายร่างกายกักขังอยู่ในบ้านคนจีน
ที่ประเทศจีนนานกว่าสามปี
มันเริ่มต้นจากแม่สื่อ

มาลวงให้แต่งงานกับชายชาวจีน
ผู้เสียหายลำดับเหตุการณ์บอกว่าสิงหาคมสองพันร้อยหกสิบสองนะครับ

เฮ้ยเธอเธอเขามีแม่สื่อนะ
แม่สื่อจะหาผู้หญิงไทยไปแต่งงานกับชายชาวจีน
แล้วจะให้ค่าสินสอดแสนนึง
นะแล้วจดทะเบียนสมรสกันแต่แต่เธอต้องไปอยู่จีนก่อนนะ
กระทั่งได้พบกับแม่สื่อคนนี้จริงมาหาเธอที่บ้าน
จึงพูดคุยในรายละเอียดจนทราบว่าต้องแต่งงาน
และสำคัญเลยน้ำแข็งต้องมีลูกให้ฝ่ายชายภายในหกเดือน
คือคนจีนเขาอยากแบบแต่งแล้วมีลูกเลย
อ่าภายในหกเดือนแต่ผู้หญิงคนนี้บอกกับแม่สื่อ

พี่หนูเคยมีลูกแล้วนะและที่สำคัญ

ก็มีลูกไม่ได้ใช่สิมีลูกไม่ได้

บอกนะอย่าไปบอกอย่าไปบอกกับคนจีนที่แต่งด้วยนะ

กระทั่งมาจัดพิธีแต่งงานกับชายชาวจีนมีสินสอดแสนนึง
หลังจากนั้นฝ่ายชายก็พาไปเมืองจีนเนี่ยบ้านเขานะครับ
แม่สื่อบอกว่าเธอทนไปนะหกเดือนเธอทนไป

หลังจากไปอยู่ติดต่อแม่สื่อไม่ได้เนี่ย
โดนลอยแพ้ฝ่ายชายพอรู้พอถึงคราวที่รู้ว่ามีลูกไม่ได้
โกรธครับโกรธมากเลย

ให้ไปตกระกรรมลำบากฟังหน่อยฮะ

จ้ะโดยที่จะต้องต้องมีจะต้องมีลูกให้เขา

มีลูกให้เขาบ่ได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการทะเลาะวิวาท
ว่าตบตีกันเกิดขึ้นจะส่งกลับมา
เขาอยากได้ลูกเพื่อที่ว่าจะไปสืบสกุลเขา
เพื่อที่จะลดลดหย่อนอะไรนะ
ภาษี จ้ะลดหย่อนภาษี
หลังจากผ่านไปสามปีนะครับผู้เสียหายนะครับ
ได้หนีออกจากบ้านฝ่ายชาย
และไปขอความช่วยเหลือที่สถานกงศูนย์ไทย
ในเซี่ยงไฮนะครับก็ได้กลับบ้านมา
แล้วก็เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะเรียกงาน

ที่หารายได้ด้วยการชวนหญิงไทยไปหลอก

ว่ามันเข้าข่ายขบวนการค้ามนุษย์หรือเปล่า
คุณผู้ชมสถานการณ์ประชากรของประเทศจีนในขณะนี้นะครับ
คือมีผู้สูงอายุจำนวนมากเพราะว่าทั้งโลกมันเป็นแบบนี้
มีผู้สูงอายุจำนวนมากอัตราการเกิดน้อย
จนตอนนี้รัฐบาลจีนนะครับเขาออกโปรโมชั่น
ลดแลกแจกแถมถ้าคุณมีลูก

เดี๋ยวเขาช่วยดูแล ให้ตังค์ด้วย เออ
สถานการณ์ประเทศจีนนะครับเรื่องของประชากรเป็นลักษณะแบบนี้ครับ

คือเห็นเลยบางคนคือแบบแต่งงานคนไทยแล้วจดทะเบียนสมรส
เมื่อก่อนเคยไปปรึกษาพวกโรงพยาบาลที่มีบุตรยากไง

จะให้หมอช่วยแบบทำให้มีลูกแบบด้วยวิธีการทางการแพทย์นะคะ